คุณผู้ชมครับมีเด็กหญิงอายุหนึ่งขวบคนหนึ่งนะฮะอยู่แถวหนองจอกกรุงเทพนะครับ
อยู่กับแม่แล้วก็พ่อเลี้ยงชาวบ้านในตึกที่อยู่ด้วยกัน
ดูท่าทางแบบฟกช้ำไปหมดนะครับเหมือนกับถูกทำร้าย
สุดท้ายก็เลยต้องเข้าไปช่วยกัน ค่ะ
แจ้งกู้ภัยให้มาตรวจสอบด้วยนี่ฮะ
พบว่าทั้งแขนและขาหักนะครับ เด็กหญิงอายุแค่หนึ่งขวบนะครับ
น้องมายนะครับ ถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกาย
ที่การเคหะแห่งชาติหนองจอกนะครับในพื้นที่สอนอลำหิน
เหตุการณ์นี้เนี่ยต้องย้อนไปตั้งแต่ช่วงค่ำสิบแปดมกราคมนะครับ
ตอนนั้นแม่ของน้องมายยืนอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งในตึกนะฮะ
มือก็อุ้มลูกสาววัยหนึ่งขวบอยู่นะครับแต่ชาวบ้านเขาเห็นว่าเด็กดูผิดปกตินะครับ
เพราะว่าตามร่างกายมีร่องรอยบาดแผลฟกช้ำหลายแห่ง
ก็เลยเข้าไปถามว่าเออเด็กเป็นอะไรนะถึงรู้ว่าเด็กเนี่ยถูกพ่อเลี้ยง
ที่ยืนอยู่ข้างแม่ทำร้าย แล้วก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วย
นำตัวเด็กไปส่งโรงพยาบาลนะฮะวันนี้คุณเนติชาวนะครับลงพื้นที่ไปนะฮะ
ไปตรวจสอบเรื่องนี้นะครับที่อาคารของการเคหะแห่งชาติหนองจอกที่สอนอ
พื้นที่สอนอลำหินนะครับ ห้องพักที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ชั้นห้านะฮะ
เป็นห้องของพ่อเลี้ยงนะครับสามีใหม่ของแม่เด็ก
แต่กุญแจล็อกนะครับวันนี้ไม่มีใครอยู่นะครับ
ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่บอกว่า น้องที่ถูกทำร้ายเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว นะฮะ
ซึ่งคนที่อยู่ใกล้บอกว่าเธอเองก็มีลูกเล็กเห็นเด็กเนี่ยแขนบวมก่อน
ทำไมเด็กหญิงหนึ่งขวบคนนี้แขนบวมจังเลย ก็เลยเดินเข้าไปทักแม่เด็กว่าทำไมลูกเนี่ย
แขนขาบวมหมดมีรอยฟกช้ำด้วย ทีแรกแม่เด็กบอกว่าลูกสาวตกเปรย์ ค่ะ
แต่ตอนที่กำลังจะเอาน้องพาไปส่งโรงพยาบาลนะเพราะชาวบ้านเขาบอกอย่างนี้ไปโรงพยาบาลดีกว่า
พ่อเลี้ยงของเด็ก ตะโกนต่อว่า ไม่ให้ชาวบ้านเนี่ยพาเด็กไปหาหมอ
แต่ว่าชาวบ้านเขาบอกเขาไม่สนใจนะครับดูอาการเด็กแล้วถ้าเกิดไม่รีบพาไปเนี่ยจะแย่
จนช่วงเช้าเมื่อวานนี้ตัดสินใจคือต่อให้พ่อเลี้ยงซ้ายมือนะฮะ
ไม่ให้พา เด็กไปหาหมอเนี่ย เลยตัดสินใจโทรไปแจ้งกู้ภัยกันแล้วกัน
ให้มาตรวจสอบในพื้นที่ให้หน่อย เผื่อจะได้พาเด็กส่งโรงพยาบาล
แล้วจะได้ยืนยันด้วยว่าเด็กเนี่ยตกลงแล้วตกจากเปรย์จริงหรือเปล่า
สุดท้ายพอกู้ภัยมาตรวจสอบพบว่าถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายนะครับ ไปโรงพยาบาลหมอก็บอกว่าอันเนี้ยไม่ได้ตบเปนะอันเนี้ยร่วมกันทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกโดนทำร้ายร่างกายมาอะไรอย่างเงี้ยพอทีนี้หนูสงสารหนูหัวอกคนเป็นแม่เหมือนกันอะลูกหนูก็ผู้หญิงเหมือนกันอะหนูก็เลยเห็น หนูก็เลยบอก
พวกนี้หนู พวกพี่หนูบอกว่าให้ให้พาน้องไปโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย ส่วน เจ้าหน้าที่ที่ดูแลอาคารแห่งนี้นะครับ
คุณเนติชาวได้ไปคุยด้วยนะฮะเขาบอกว่าคนก่อเหตุชื่อในแชมป์นะครับ
ความจริงก็เป็นคนตั้งใจทำงานนะเขาก็ดูแลเด็กเป็นอย่างดีนะครับ
ทำงานรับจ้างทั่วไปนะครับสำหรับพ่อเลี้ยงเด็ก
บางทีทางนิติบุคคลของอาคารก็จะจ้างในแชมป์ให้มาตัดย่า
หรือว่าทำงานอื่นอื่นก็มีเด็กที่ถูกทำร้ายเป็นลูกเลี้ยง
เป็นลูกติดภรรยาใหม่ของในแชมป์ ซึ่งเพิ่งมาอยู่กับในแชมป์ได้สามสี่เดือน
ก็เคยเห็นอุ้มเด็กเนี่ยที่เป็นลูกเลี้ยงมาเดินเล่นอยู่นะ
ก็ดูเขาเป็นคนรักลูกเลี้ยงมากนะไม่รู้ว่ายังไงไปทำร้ายกันจนบาดเจ็บแบบนี้
ไม่ค่อยขี้โมโหสุภาพนะ นิสัยดีเข้าคนได้ครับ แล้วก็รักเด็ก
ครับก็คือเราเห็นแล้วว่าเขาก็ดูแลลูกเขา
เราทำงานก็ไม่มีรับแจ้งว่ามีเหตุทะเลาะวิวาสหรือทำร้ายร่างกายอะไรไม่มีครับ

พบว่าเมื่อสองวันก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
เขาได้โพสต์รูปของเด็กสองคน
ซึ่งเป็นลูกชายกับลูกสาวของเขา
แต่เป็นลูกกับภรรยาอีกคนนึงนะฮะ
ไม่ใช่ลูกกับภรรยาคนปัจจุบัน
ที่ว่ามีน้องมายอายุขวบหนึ่งนะฮะ

แล้วบอกคิดถึงแต่ไปหาไม่ได้แล้ว

ป๋ายังรักหนูเหมือนเดิมนะลูก

ตอนนี้ก็ดูแลลูกอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
จากการตรวจสอบไปพบว่าแม่ของเด็กบอกไม่เอาเรื่อง

นักข่าวของเราก็พยายามถามว่าแล้วตกลงเนี่ย

หรือว่าถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายกันแน่

ช่วงบ่ายที่ผ่านมาทางทีมผู้บริหารของการเคหะแห่งชาติ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบอาคารที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็ไปเยี่ยมอาการของเด็กหญิงวัยหนึ่งขวบ
ที่ถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายด้วยนะครับ
คุณวนิดาสุธิช่วยผู้ช่วยผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ
บอกว่าแม่ของเด็กเนี่ย
เขาไม่ได้เป็นคู่สัญญากับการเคหะโดยตรง
เพราะว่าเจ้าของห้องที่อาศัยอาคารอยู่เนี่ย

เพราะฉะนั้นการเยียวยาเด็กเนี่ย
มันทำได้แค่มาเยี่ยมเท่านั้น

แต่ทางพมแล้วก็การเคหะแห่งชาติ
จะหาทางช่วยเหลือเท่าที่จะทำได้
แม่ของเด็กเนี่ยไม่ได้เป็นคู่สัญญากับการเคหะ
แต่ก็มาพักอาศัยอยู่ในการเคหะนะคะ

ก็ได้ไปเยี่ยมให้กำลังใจนะคะกับแม่เด็กค่ะ
การเคหะแห่งชาติก็ได้ประสานงานกับกรมเด็กนะคะ

เขาก็รับเคสนี้ไปดูแลค่ะ

สนลำหินบอกว่าแม่ของเด็กได้ยอมรับกับตำรวจนะครับว่า
สามีใหม่คือพ่อเลี้ยงของน้องทำร้ายน้องจริงนะครับ
ซึ่งก็จะดำเนินการไปตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
ตอนนี้ได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับในแชมป์พ่อเลี้ยงของเด็กแล้วนะครับ
ในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น

แม้ว่าแม่ของเด็กจะบอกว่าไม่ติดใจเอาความ

เรื่องของการทำร้ายเด็กเนี่ยเด็กเยาวชนอย่างนี้ด้วยนะฮะ